ส่วนวันนี้วันอังคารมีการประชุมคณะรัฐมนตรี
พิจารณามาตรการหลายมาตรการด้วยกัน
โดยจะเน้นเรื่องของเกษตรกรเป็นหลัก

ชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีฤดูการผลิต
ส่วนอีกหนึ่งมาตรการนะคะเป็นของกระทรวงเกษตรและสหกร
คือการเสนอขยายอายุสินเชื่อเกษตรแปลงใหญ่
จาก หนึ่ง ปีเป็น สาม ปีนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
นอกจากนี้ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ก็ได้ออกมาพูดถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีเกี่ยวกับ
คดีสหกรณเครดิตยูเนียนแล้วก็พระธรรมชโยค่ะ
พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กล่าวถึงกรณีอายการเลื่อนคำสั่งฟ้อง
คดีนายสุภาชัยศรีสุภอักษร
อดีตประธานบริหารสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์จำกัด
และพระธรรมชโยอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
กับพวกฐานฟอกเงินและรับของของโจร
ไปเป็นวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้นะคะ
โดยบอกว่ายังไม่ทราบค่ะว่าอายการจะมีแนวทางอย่างไร

ส่วนข่าวลือที่ออกมาว่าพระธรรมชโยออกนอกประเทศไปแล้วนั้นนะคะ
ผลเอกภัยบูลเห็นว่าก็เป็นเพียงข่าวลือค่ะ
แต่ตามข้อมูลที่รับทราบมานั้นนะคะ
พระธรรมชโยยังอยู่ในวัดพระธรรมกายค่ะ

และหลังจากเสร็จกิจกรรมรวมพลังแห่งความพักดีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางขึ้นตึกบัญชาการหนึ่งค่ะ
เพื่อเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
โดยในการประชุมวันนี้นะคะก็มีวาระที่จะพิจารณาในการประชุมค่ะ
ในมาตรการสินเชื่อชะลอการจำหน่ายข้าวเปลือกนาปี
หรือจำนำยุ้งฉางข้าวเหนียวฤดูการผลิต
วงเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันค่ะ
แบ่งเป็นสินเชื่อราคาข้าว เก้าพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ค่าเก็บเกี่ยวผลผลิตและปรับปรุงคุณภาพ สองพัน บาทต่อตัน
และค่าขึ้นยุ้งฉาง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตันค่ะ
เพื่อสนับสนุนจูงใจให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการค่ะ
โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ
จะได้รับวงเงินสินเชื่อห้าล้านบาทต่อแปลง
อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปี
และกำหนดให้เกษตรกรต้องชำระสินเชื่อให้เรียบร้อยภายในสามปีค่ะ

จะเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอนุมัติโครงการ
รถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ
ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตร ในวงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
ซึ่งหากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในวันนี้นะคะ
คาดว่าจะสามารถเปิดการประมูลได้ในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ในการเห็นชอบมติต่างในเวลา สิบสี่ นาฬิกาค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ